เหตุขโมยขโจรจี้ชิงวิ่งราวนะฮะ
แล้วก็ตำรวจต้องปฏิบัติการในการจับกลุ่มคนร้ายนะครับ
ใช่ต้องบอกว่างานนี้นะคะตำรวจเมืองคอนนะคะ

คนร้ายสองคนนะคะตระเวนจี้ชิงทรัพย
ผู้เสียหายคืนเดียวห้ารายค่ะคุณผู้ชม
หลังจากนั้นพยายามหลบหนีไปนะฮะ

แล้วไปประสบเหตุเฉียวชนเข้ากับรถกระบะ

วิ่งเข้าไปที่สารกลางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษสายฟ้ากองกำกับการ
สืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราช

สมทบกับตำรวจจากโรงพักเมืองคอนค่ะ
กระจายกำลังปิดล้อมพื้นที่รอบ
สารกลางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ

ไล่ล่าติดตามจับกลุ่มคนร้ายสองคนนี่แหละค่ะ
ที่ตระเวนจี้ชิงทรัพย์นะคะในยามวิการด้วย
เมื่อคืนที่ผ่านมาคือเริ่มปฏิบัติการของสองคนร้าย

คนร้ายเป็นชายสองคนใช้รถมอเตอร์ไซค์เป็นยานพานะ
ประกบชิงกระเป๋าสตางค์
เหยื่อคนแรกเป็นผู้หญิงอายุยี่สิบสามปี
ชื่อว่าคุณธีรการคงแก้ว
จุดแรกที่สองคนร้ายไปก่อเหตุ
ก็คือบริเวณหน้าร้านแมคโดนัลนะครับ
ต่อมาครึ่งชั่วโมงเท่านั้นแหละค่ะสี่ทุ่มครึ่ง
คนร้ายชุดนี้แหละค่ะคนเดิมเลยนะคะสองคน
ประกบรถจักรยานยนต์ของคุณผู้หญิงอีกหนึ่งท่านอายุยี่สิบสองปี

ใช่ค่ะคุณกันนิพาชูเดชเป็นแม่ค้าขายไก่ทอด
ขณะที่เธอจอดรถมอเตอร์ไซค์
ลูกชิ้นทอดอยู่บริเวณสามแยกทางเข้าหมู่บ้านเมืองทอง
แล้วคนร้ายชิงกระเป๋าสตางค์ไปได้ค่ะ
ต่อมาคุณผู้ชมจากสี่ทุ่มครึ่งนะคะ
ตีหนึ่งครึ่งคนร้ายทั้งสองคน
ก่อเหตุประกบชิงกระเป๋าของนักศึกษาหญิง
บริเวณหน้าศูนย์การค้าสำเพ็งเมืองคอน
หลังจากนั้นตีสาม สองคนร้าย

คนร้ายก็ไปก่อเหตุประกบชิงกระเป๋าผู้เสียหายอีกราย
ใกล้เคียงกับจุดที่สามค่ะ
โอ้โหนี่มันสี่รายแล้วนะยังมีอีกไหมฮะ
ห่างไปสักประมาณครึ่งชั่วโมง
คนร้ายก่อเหตุชิงกระเป๋าผู้เสียหาย
บริเวณสี่แยกฐานกระดกถนนศรีธรรมโศก
จังหวะนั้นตำรวจได้พยายามที่จะขี่รถไล่ล่า

คนร้ายพยายามที่จะซิ่งมอเตอร์ไซค์หลบหนี
แต่ น่าจะเป็นกรรมตามทันกรรมติดจรวดค่ะ
รถมอเตอร์ไซค์ของคนร้ายไปเฉียวชนเข้ากับรถกระบะ
คนร้ายเห็นท่าไม่ดีแล้วก็เลยทิ้งรถมอเตอร์ไซค์แล้ววิ่งหลบหนี
เข้าไปในสารกลางจังหวัดของนครศรีธรรมราชนะคะ
ท้ายที่สุดสุดท้ายแล้วหนีไม่พ้นค่ะ
ตำรวจรวบตัวมาได้นะคะที่บริเวณซอยโรงช้าง
ซึ่งอยู่ติดกับรั้วของสารากลาง ด้านทิศใต้
คนร้ายคนแรกชื่อว่านายที
นายธีธวัฒน์พงจีราอายุยี่สิบเอ็ดปี
คนที่สองก็คือนายธนกรนะคะยังเป็นเยาวชนอยู่เลยอะ

ตำรวจต้องควบคุมตัวทั้งสองคนไปที่โรงพักเมืองนครศรีธรรมราชนะคะ
ก็ต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ส่วนผู้เสียหายทยอยเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวน
หนึ่งในผู้เสียหายเดินทางมาดูหน้าคนร้าย
พร้อมกับต่อว่าด้วยความคับแค้นใจ
เพราะอะไรเพราะ ว่าเขาได้ รับบาดเจ็บจากการต่อสู้กับคนร้าย ด้วย ค่ะ อีกรายค่ะพี่เกียวอี กราย
ผู้เสียหายคือลักษณะต่อว่าด้วย
เชิงสั่งสอนโตกันแล้วคิดไม่ได้

เธอก็โดนเหรอเธอก็โดนเหรอโอ้โหโดนกันทั้งสี่ห้ารายแบบนี้นะ
ตำรวจไปสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งสองคน

เพราะว่าหลักฐานมันประจักษ์ขนาดนั้นนะคะ
ตำรวจคุมตัวไว้ดำเนินคดีตามกฎหมาย

คาดว่านอกจากตระเวนก่อเหตุประทุษร้าย

ตลอดทั้งคืนหลายรายผู้ต้องหาทั้งสองคน
ที่ผ่านมาก็น่าจะทำพฤติกรรมพฤติการแบบนี้

เพราะฉะนั้นก็ต้องไล่ย้อนกลับไปดูกล้องวงจรปิด

ไปก่อเหตุคืนอื่นด้วยหรือเปล่า